มาดูเรื่องของโจรสองผัวเมียอายุสิบเก้าปีเอง

ก่อเหตุลักทรัพย์ตามบ้านเรือนประชาชน
ในพื้นที่อำเภอเมืองของจังหวัดชนบุรี

ที่สำคัญไม่ใช่แค่สองผัวเมียอายุสิบเก้าปีที่ก่อเหตุ
เขามีเด็กสิบสองขวบไปร่วมก่อเหตุด้วย
ทรัพย์สินที่ได้ไปเนี่ยมูลค่ารวมๆแล้วกว่าหนึ่งล้านบาททีเดียวนะคะบอกว่าตกงานก็เลยต้องตะเวนก่อเหตุแบบนี้แหละไปจ่ายเป็นค่าเช่าบ้านเอ่ยค่าผ่อนรถเอ่ยนะคะ นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
บันทึกภาพชายหญิงสองคนเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นมุมที่ขี่รถจักรยานยนต์
ไปหน้าบ้านหลังนึง พอขี่วนไปวนมาดูแน่ใจแล้วว่ามีมี
ไม่มีคนอยู่บ้านก็ปีนเข้าไปด้านในแบบนี้นะคะ
ผู้หญิงที่สวมหน้ากากอนามัยใช้ไม้ดันกล้องวงจรปิดด้วยนะ
คือมืออาชีพเลยอะเห็นกล้องปุ๊บใช้ไม้ดันให้แงนขึ้น
เพื่อไม่ให้จับภาพขณะงัดเข้าประตูบ้านได้
จากนั้นฝ่ายชายใช้อุปกรณ์งัดประตูด้านหลังบ้านโดยมีผู้หญิงดูต้นทางไว้
เพราะว่าไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดอีกตัวกำลังบันทึกภาพอยู่
พอเปิดประตูได้เนี่ยเขาบอกว่าสงสัยจะมีคนผ่านมาพอดี
ทั้งสองคนจึงปิดประตูไว้และเมื่อเห็นกล้องวงจรปิด
ด้วยความตกใจก็เลยออกจากบ้านหลังนี้ไปค่ะ
คือตอนแรกไม่เห็นว่ามีกล้องอยู่หลังบ้านนี่ไงเข้าประตูหลังบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้ก่อเหตุคือนายสุภกิจโภคทรัพย์อายุสิบเก้าปีเท่านั้นเอง
และนางสาวกนกวันจันทองสาอายุสิบเก้าปีเหมือนกันเป็นแฟนกันนะคะ
ต่อมาตำรวจสภเสม็ดจับกุมทั้งสองได้ที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สามตำบลเสม็ด
พร้อมด้วยของกลางทีวีหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง
แหวนแต่งงานหนึ่งวงและรถจักรยานอีกหนึ่งคัน
ซึ่งพบว่าเด็กชายอายุ สิบสอง ปีเป็นน้องชายของนายสุภกิจเนี่ยช่วยร่วมก่อเหตุด้วยนะคะ
จากการสอบถามนายสุภกิจผู้ต้องหาสารภาพว่าตัวเองกับแฟนสาวถูกไล่ออกจากงาน
ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนประชาชน
ไม่เว้นแม้แต่บ้านอายการจังหวัดชนบุรี
ที่ผ่านมาก่อเหตุมาแล้วรวมถึงเก้าครั้งค่ะ
เป็นท้องที่สพเสม็ดเจ็ดครั้ง
ท้องที่สพแสนศุกร์อีกหนึ่งครั้ง
และท้องที่สพดอนหัวล่ออีกหนึ่งครั้ง
กว่าทรัพย์สินไปได้มูลค่ารวมแล้วประมาณหนึ่งล้านบาท

นำไปขายนำเงินมาจ่ายค่าเช่าบ้าน
ไหนจะค่าผ่อนรถและใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน

เครื่องเพชรแหวนแต่งงานรวมมูลค่ากว่าห้าแสนบาทหายไป
แล้วก็พอมาตรวจสอบดูเขาก็เลยได้ทรัพย์สินคืนมาจำนวนนึง
โดยเฉพาะแหวนแต่งงานที่มีมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทนะคะ
ทางพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
และควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
บ้านใครโดนสงสัยต้องไปตรวจสอบดูนะว่า
ทรัพย์สินของตัวเองยังคงอยู่ไหมเผื่อจะได้คืนบางส่วนนะคะ